มาแล้วนะคะเช้านี้คุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะเช้านี้มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องราวของแม่ชีหนิงปณิตา
นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงเลยนะคะที่ตั้งใจปลงผมลาบวชชีพราหมณ์ค่ะเพื่อ
แม่ชีหนิงนะคะตั้งใจจะลาบวชชีพรามค่ะเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยเจ้าตัวก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ถึงเหตุผลที่ตัดสินใจหันหน้าเข้าหาทางธรรมอย่างเต็มตัวในครั้งนี้นะคะ
รวมทั้งเผยถึงความสุขที่ได้รับจากการครองสถานะแม่ชี
เสถียรธรรมสถานเป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ
ที่ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกับแม่ชีท่านอื่นๆด้วยค่ะ ในฐานะที่เราเป็นเป็นแม่คนทุกวันนี้เราก็จะสอนลูกสวดมนต์ สอนเรื่องศีลเรื่องอะไรเราว่าถ้าเราเป็นตัวอย่างที่ดีได้ เราว่าลูกเราก็จะค่อยๆมองค่อยๆซึมซับจากเราไป
ที่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยที่จะทำได้แต่อยู่ที่นี่ทำได้ทุกอย่างเรารู้จักแค่เปลี่ยนวิธีการให้มันเมตตาขึ้นให้มันอ่อนโยนมากขึ้นให้มันซอฟต์ลงมากขึ้น
เราก็มีความสุขคนรอบข้างที่อยู่รอบตัวเราก็มีความสุขแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่เราเองเราก็จะต้องจำจำภาวะนี้แล้วจริตนี้ ออกไปข้างนอก
เพราะว่าในนี้มันมีแต่พลังดีๆพลังเย็นๆแน่นอนมันทำได้แต่เวลาออกไปข้างนอกเจอสิ่งเร้าหลายๆอย่างเราจะทำได้แบบที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวออกไปใช่ไหมเจ้าคะก็มีมีมีงานที่จะต้องทำแต่จริงๆโครงการนี้อยู่จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็คิดว่าในวันไหนที่เราไม่มีออกกองละคร ก็กะว่าจะก็เข้ามาเป็นเหมือนฐานะอาสาสมัคร
แล้วก็มาช่วยในส่วนที่เราควรจะช่วยได้หนิงไม่ได้หวังว่าหนิงจะเปลี่ยนได้ทั้งหมดแค่ขอให้หนิงดีขึ้นแล้วพอเราดีขึ้นเราค่อยๆทำเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆบางคนก็ฟังแต่ประสบการณ์เราที่เราไปเป็นมุมบู๊ ก็มีมุมดีๆบ้างคนเราทุกคนมีทั้งดีทั้งไม่ดีแล้วเราก็ไม่อยากคาดหวังกับเราว่าเราออกไปเราจะเป็นผู้ประเสริฐ เราจะเป็นคนดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เราเชื่ออย่างนึงว่าเราจะมีสติได้เร็วขึ้น
ไว้ว่าจะมีแม่ชีที่สนใจจะมาร่วมโครงการนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่ว่าด้วยความศรัทธาและก็ความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
หลายคนก็เลยตั้งใจที่จะมาปลงผมบวชถึง สองร้อยสามสิบเก้า ท่านเลยทีเดียว

นะคะ แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้